พระพุทธปฏิมาปางปฐมเทศนายกพระหัตถ์ทั้งสองข้างเสมอพระอุระ
พระหัตถ์ขวาตั้งขึ้นหงายออกจีบพระอังคุฐกับพระดัชนีเป็นรูปวงกลมเป็นสัญลักษณ์ของการหมุนพระธรรมจักร
หัดซ้ายมีสองแบบคือแบบจีบพระอังคุดกับพระดัชนีหงายอยู่ใต้พระหัตถ์ขวาหรือแบบพระหัตถ์วางแนบพระอุระเบื้องซ้าย
พระพุทธปฏิมาปางปฐมเทศนานิยมสร้างที่เมืองสารนาถรัฐพิหารอันเป็นสถานที่พระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมเทศนาในพระอิริยาบถแบบประทับขัดสมาธิเพชร หรือประทับห้อยพระบาทบนบัลลังก์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน